รองอธิบดีกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข

สำหรับคลิปผู้พิพากษาหญิงที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับเจ้าหน้าที่ที่กรมการขนส่งทางบก
โดยวิเคราะห์ว่าน่าจะอยู่ในภาวะที่กดดันแล้วก็ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ค่ะ
แพทย์หญิงพันพิมลวิปุลากร รองอธิบดีกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข
เปิดเผยว่ากรณีผู้พิพากษาหญิงที่ปรากฏในคลิปวิดีโอ
หลังไปติดต่อราชการที่กรมการขนส่งทางบก
และแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับเจ้าหน้าที่
หลังจากพบว่ารถยนต์ที่จอดไว้หน้าอาคารถูกใบสั่ง
พร้อมแสดงบัตรประชาชนแล้วตะโกนต่อว่าเจ้าหน้าที่ด้วยถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมนั้น
โดยทั่วไปเป็นปัญหาการควบคุมอารมณ์ไม่ได้
จากภาวะความกดดันด้วยการแสดงออกที่ไม่เหมาะสมกับสถานภาพ
รวมไปถึงแนวโน้มมีปัญหาการจัดการด้านอารมณ์
เมื่อเกิดสถานการณ์ความกดดันและไม่เป็นไปอย่างที่คาดคิด
ความเครียดเป็นเหตุกระตุ้นทำให้เกิดการแสดงออกอย่างไม่เหมาะสม
และเกิดผลกระทบในทางลบโดยอาจเกิดอันตรายต่อตัวเองและผู้อื่นตามมา
กรณีเช่นนี้ต้องวิเคราะห์เป็นรายบุคคลด้วยนะคะ
ขณะที่ผู้ที่ปรากฏในคลิปแพทย์ก็ยังไม่สามารถสรุปได้ชัดเจนว่าเป็นเพราะสาเหตุใด
เพราะเจ้าตัวต้องเข้าพบแพทย์ พูดคุย แล้วถึงจะสามารถวินิจฉัยได้ชัดเจนมากขึ้น
รองอธิบดีกรมสุขภาพจิตแนะนำแบบนี้นะคะว่า
คนที่อยู่ใกล้ชิด จะต้องทำความเข้าใจกับผู้ที่มักแสดงอาการควบคุมอารมณ์ไม่ได้ แต่ต้องอยู่ในบทบาทและหน้าที่ ส่วนคนในครอบครัวต้องดูแลภาวะด้านอารมณ์เพราะว่าจะเข้าใจกันมากที่สุดค่ะ